ด้วยปัญหาของคนที่อยู่ในที่พัก

คือหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาบอกตัวเขาเองก็ไม่ค่อยสบาย
ต้องการเวลาพักผ่อนหลังจากเลิกงานมา

ไปยึดโถงกลางโถงกลางที่ว่าเขาจะมีทางขึ้นลงบันได
เป็นที่สังสรรค์กินล่งกินเหล้าเปิดพงเปิดเพลง

พอไปบอกไปว่าเขาบอกว่าแม่อยู่กับคนหมู่มาก

อย่างนี้นะฮะเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่ตอนที่ทางฝั่งที่คนร้องเขาส่งคลิปมาให้ทีมข่าว

อยู่ในห้องนี้บอกเสียงเพลงยังดึงขึ้นมาอย่างนี้
แล้วก็ได้ยินเสียงดังขนาดนี้เข้ามาในห้องโอ้โหไม่มีใครทนไหวหรอกนะคะ

แล้วไม่ควรจะบอกว่าอยู่กับคนหมู่มากต้องทำใจ
จริงอยู่กับคนหมู่มากคุณควรจะต้องเกรงใจคนอื่นเขาด้วย
เขาบอกว่าเพื่อสัมพันธมัยตรี คนที่เป็นเป็นเจ้าของงาน
ทำไมเราต้องไปทำใจล่ะคะต้องเกรงใจกัน
คือมีบางคลิปเนี่ยนี่เขาถ่ายไว้หลายคลิปนะฮะ
เจ้าของห้องห้องนี้นี่เขาเดินไปหาถึงวงเห็นไหม
อ่าแล้วก็เอามือถือเนี่ยอัดคลิปเอาไว้ด้วย
เขาจะเอาโต๊ะเอาเก้าอี้เนี่ยมาตั้งอยู่ที่กลางห้องโถง
โถงกลางตรงนี้เขาจะเป็นที่บันไดใช่ไหมขึ้นลง
เห็นไหมฮะ นี่เป็นห้องชุดของบ้านเอื้ออาทรที่ย่านลาดกระบังกรุงเทพนะฮะ
ก็ไปบอกบอกโอ้โหพี่พี่เงียบหน่อยได้ไหม
พี่กินลงกินเหล้ากันพี่เปิดพงเปิดเพลง

ปั่นตอนเช้าผมก็ได้ยินทุกเช้าเลย

อยู่อะ พี่ มึงมานั่งคุยมาคุยกูมา
เป็นเป็นการเป็นงานนะ มีเหตุมีผลหน่อย เออ มึงอยู่ตรงนี้ คนมันร้อยพ่อแม่ มานั่งเยอะแยะไปหมด มึงจะไปนี่ไม่ได้
พี่ฟังเหตุผลผมก่อนนะผมผมขอเล่าในตัวเหตุผลผมก่อนนะ
ผมนอนบางทีวันนั้นที่พี่กินเหล้ากันแล้วมีผู้หญิงมาแหกปากตรงนี้
ที่ผมไม่ได้นอนที่ผมแจ้งความมาคือ
มันบ่อยไหมกี่วัน มันกี่วันหนูถึง ไม่ ไม่อาฟังนะ วันนั้นอะ เหตุการณ์นั้น เหตุการณ์นั้นอะ
คือก่อนหน้านั้นมันมีมาก่อนแล้วคือถึงไม่ได้กินเหล้า

ถ้าเธออยู่อย่างเงี้ยมันมันมันมันมีอยู่แล้ว เรื่องจริงไม่ว่าอยู่ตรงไหนมันมีอยู่แล้วเสียงดังเพราะเราอยู่ส่วนรวม เรื่องจริงมันต้องมีอยู่แล้ว
อ้าวท่านผู้ชมว่ายังไง

ทางนี้เขาบอกแหมมันส่วนรวมอะต้องไปปรับทัศนคติคุณนั่นแหละ
บอกว่าแล้วนิติบุคคลล่ะนิติบุคคลของอาคารแห่งนี้เขาว่ายังไงบ้างอะ
เราไปหามาแล้วเดี๋ยวรอฟังนะครับ
แต่ทีนี้ทางนี้เขาบอกว่าคุณนั่นแหละต้องไปปรับทัศนคติ
นี่เขาส่วนรวมกันเนี่ยคุณหัดมีสัมพันธมัยตรีกับ
เพื่อนร่วมชั้นบ้างโอ้โหทุกผู้ชมครับ
วันนี้เราก็เลยไปเลยนะฮะบ้านเอื้ออาทรแห่งหนึ่งนะฮะ

เจนะน้องเจเจ้าของคลิปนะครับ
ที่ส่งคลิปมาร้องเรียนเนี่ย บอกว่าตัวเขากับแม่แล้วก็พี่ชาย
อยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีห้าสามนะ คู่กรณีก็มาห้องข้างนี่ก็มาพร้อมกันนี่แหละนะครับ
จนปีหกศูนย์เนี่ยห้องข้างเริ่มแล้วตั้งแต่ปีหกศูนย์นะ
เอาโต๊ะมาวางตรงหน้าห้องซึ่งตรงหน้าห้องเนี่ย
มันจะตรงกับตรงทางขึ้นลงบันไดพอดีมันจะมีลานไงใช่ไหมลานกว้างเหมือนเป็นโถง
แล้ว ชักชวนคนในชั้นนี่ มาตั้งวงกัน แล้วผมผมเลิกงานดึก มากๆแล้วผม กว่าพ อผมฟอกไ โห
ปีหกหนึ่งเจบอกผมเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วแล้วก็เป็นโรคไต
ต้องล้างไตหลังจากเลิกงานตอนดึกด้วยไม่ได้พักผ่อนเลย
พี่ชายผมเนี่ยทนไม่ไหวย้ายออกไปอยู่ที่อื่น
ไปบอกนิตินิติก็ดำเนินการอะไรให้ก็ไม่ได้
เอาลองฟังเจหน่อยนะฮะ
ผมนอนห้องนี้แล้วแม่ผมนอนห้องใหญ่นู้น
แล้วพอผมกลับมาใช่ไหมครับผมนอนห้องนี้จนแบบว่า
ผมกลับมาเขาก็ยังกินเหล้ากันอยู่อะไรอย่างนี้
จนแบบผมเริ่มไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้
จนพี่ผมย้ายออกไปเพราะว่าทนไม่ไหว
ตอนที่เขากินเหล้าไม่ไหวเพราะว่าผมไม่อยากจมอยู่ปัญหาตรงนี้
ไม่อยากจะมีแบบว่าปัญหากับเขานะครับ
คือมีวันหนึ่งคือผมทนไม่ไหวจริงเพราะว่าเขาพาผู้หญิงคนหนึ่งมากินกินเหล้าหน้าห้องอย่างนี้ครับ

แล้วผมกว่าผมจะฟอกไตเสร็จใช่ไหม
ผมนอนตรงนี้ใช่ไหมครับผมได้รับแบบเสียงเต็มเลย
เขาตะโกนจนผมผมนอนไม่ได้ครับ
คือไม่ใช่ว่าผมไปโวยเขาอย่างเดียวครับ

พี่ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปเก็บ
ก็คือผมต้องป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งแล้วครับ

ติดกระจกเอาไว้กันเสียงแต่มันกันไม่ได้หรอก

บอกนิตินิติก็จัดการอะไรให้ไม่ได้
ซึ่งหนุ่มเจเขาบอกผมก็ยังงงอยู่ขนาด
ระเบียบข้อบังคับของนิติบุคคลมีเอาไว้ว่าในอาคาร

ข้อสิบนี่คือห้ามก่อความเดือดร้อนรำคาญ
บกวนส่งเสียงดังพูดคุยตำน้ำพริกเปิดประตูเข้าออกอะไรพวกนี้
อันนี้เป็นระเบียบปกติเลยเนี่ยแต่กลายเป็นว่าเอ้า
กลายเป็นเหมือนผมเป็นคนหมู่น้อยไปได้ยังไง
ท่านผู้ชมครับต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝั่งหนึ่งด้วย
เราก็เลยไปคุยกับเจ้าของห้องพักที่อยู่ติดกับห้องของเจที่เขาร้องมา
นี่ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยชื่อคุณธนานี่

ผมเคยทำจริงแต่คลิปที่เจเอามาเปิดเผยเอามาโพสต์เนี่ย
นี่มันเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ปีหกสี่แล้วนะ

ตอนนั้นเนี่ยทำไมน้องไม่เอาคลิปช่วงที่คุยกันเคลียร์กันขอโทษกันเนี่ย
ออกมาให้ดูบ้างแล้วตั้งแต่โควิดระบาดอะไรพวกนี้เนี่ย
เขาไม่เคยตั้งโต๊ะดื่มกินอะไรอีกเลย
ส่วนไอ้เรื่องเอาไม้ไปดันกล้องวงจรปิดของเขาขึ้นไปเนี่ย
ยอมรับว่าทำจริงทำไปเพราะคุมอารมณ์ไม่อยู่จริง
มีร้านค้าอยู่เนี่ยนะ ผมขายของแล้วก็มีมีคนขี่เหล้ามา มานั่งเนี่ย
มานั่งหน้าบ้านผม โดยที่ว่าผมไม่รู้จัก
เพราะมีโต๊ะมันมีโต๊ะตั้งเพราะว่า เพราะว่าผมขายของ อ๋อเมื่อก่อนมีโต๊ะ
ว่าทำของเสร็จผมจะมายกนี้เพื่อเอาขึ้นรถผมก็เลยตัดปัญหาเอาโต๊ะออก
เพราะน้องเขาขอ ผมก็ทำให้
เรื่องกินเหล้าเสียงดังผมก็ เบาลง
แต่กินเหล้าในล่าสุดเราก็ยังนั่งสังสรรค์อยู่

ก็คือเป็นเป็นคลิปออกแล้วก็คือยกเลิกกิเลส
แล้วเราได้พูดคุยอะไรกับน้องเขา
คุยคุยคุยแล้วแล้วก็ คือความจริงใจกันไปแล้วอะ
น้องน้องเขาก็ไม่พอใจตรงที่ว่ามีผู้หญิง
เขาไปแจ้งความแจ้งความให้ตำรวจมา

โดยความสนิทผมก็ไม่รู้จัก

ก็คือ ผมก็อยากจะยุติ

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลย

ดื่มอยู่แต่เบาลงแล้วนะ

นี่มันก็เพิ่งผ่านมาเดือนกว่าเอง

นี่มันเพิ่งหกห้าเดือนกุมภาเองอะค่ะ

เขายืนยันว่าเขาจะไม่ทำอีกนะฮะทุกผู้ชมครับ
ส่วนทางนิติของอาคารเราตรวจสอบไปเนี่ย
บอกว่าก็เดี๋ยวจะดูเรื่องของกฎระเบียบต่าง

แต่ที่สำคัญคือเจเนี่ยต้องเอากล้องวงจรปิดออกก่อน

ก็เพราะว่ามันจะไปกระทบสิทธิ์ของผู้อาศัยคนอื่นเขา

แต่เจก็เลยบอกว่าเจก็ต้องการความยืนยันเรื่องความปลอดภัย
ก็เลยไปทำเรื่องกับนิติว่าจะขอติดตรงนี้นะครับ

ทางนิติเขาบอกนะ มาเข้มงวดกวดขันให้มากขึ้น ค่ะ

นิติบุคคลช่วยดูแลหน่อยนะคะ
เห็นใจผู้ที่ได้รับผลกระทบค่ะ
เจเขาก็จะลบคลิปแล้ว อ่า

ค่ะ คุณผู้ชมคอมเมนต์เยอะมากค่ะพี่อุ๋ย
ข่าวนี้บอกฝั่งคนที่ดื่มเหล้าอะ

ผมว่าเชื่อว่าเจอกันหลายที่ลักษณะอย่างนี้